คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของเรื่องของอะไรต่อนะ
เรื่องของราคาน้ำมันไหมที่คุณเศรษฐาพูด
นโยบายแบ่งจ่ายเงินค่าราชการ เงินข้าราชการ
ก็ตกลงเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่า
เสียงสะท้อนเนี่ยกลับไปถามว่ามีคนเห็นด้วยก็เยอะ

ของเมื่อวานเรานี่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ

เพราะในความรู้สึกในตอนแรกคิดว่าน่าจะสักสิบเปอร์เซ็นต์ที่เห็นด้วย
แต่ที่ไหนได้เราทำโพลเมื่อวาน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์

ท่านก็เลยบอกว่าเอานะเอานะ

แต่นี่คือบรรยากาศที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ
ไม่รู้ท่านจะเข้านั่งที่กระทรวงการคลังบ้างหรือเปล่า

แต่นี่คือการเข้ากระทรวงครั้งแรกครับ

ติคณะรัฐมนตรีที่ให้ปรับการจ่ายเงินเดือนนะครับ

นายกรัฐมนตรีบอกว่าปัจจุบันนะครับ

มีการแบ่งจ่ายสองหนไหมนะครับ
จะเป็นการแบ่งเบาภาระสำหรับคนที่มีหนี้สิน
สามารถจ่ายหนี้สินคืนได้เร็วขึ้นนะครับ

ก็สามารถหักจ่ายเป็นสองงวดได้
แล้วก็สามารถนะครับจัดสรรได้
แต่บางคนบอกว่านะครับ
กระแสเงินสดของรัฐบาลมีปัญหาหรือไม่
นายกยืนยันว่าไม่ใช่ไม่ใช่ที่คิดเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่อง

เช่นจะไปลงทุนจะไปฝากธนาคาร
ยืนยันว่าการแบ่งจ่ายเงินเดือนของข้าราชการเป็นสองงวด

ลองฟังท่านนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับ ก็เป็นทางเลือก ไม่ไม่ปรับครับ แบ่งจ่ายสองหนหรือจะจ่ายหนเดียวก็ได้เป็นทางเลือกทางเลือกเป็นทางเลือกที่ดี ถ้าใครไม่ชอบก็ใช้อย่างเดียวก็ได้ใครอยากได้สองหนก็ได้ มันมีแต่ดีขึ้นกับเสมอ
ตัว ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็เอาคุณก็เอาแบบเก่า ท่านนายกเหมือนหวังดีแต่ว่ากระแสออกมาในทางลบเนี่ยรู้สึกยังไงคะ สู้ต่อครับไม่มีอะไรครับ นะครับท่านนายกรัฐมนตรีคลังก็ยังเข้าใจว่าการที่เสนอทางเลือกใหม่อะโอเคล่ะมีทั้งคน เอ่อเขาเรียกอะไรอะ
คุ้นชินกับไม่คุ้นชิน ครับ
คือบางคนที่มีภาระหนี้ผ่อนบ้านผ่อนรถ
หรือว่า ต้องไป ใช้เงิน กู้อะไรต่างๆเนี่ยมันจะมี ความ ลำบากอยู่ ทราบอยู่แล้วครับว่าการ ออกนโยบายอะไรออกไป ก็ต้องมีทั้ง กระแสลบและกระแส บวกครับ

แต่รัฐบาลเนี่ยบริหารจัดการประเทศโดยมีนะครับ
งบประมาณจำกัด

ข้าราชการชั้นผู้น้อยที่เพิ่งเข้ามาทำงาน
ก็อาจจะมีปัญหาภาระทางการเงินนะครับ

เอออาทิตย์ เดือนเดือนหนึ่งสอง สองเดือนนะ เอาพี่คนเดียว
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งสองครั้ง

เดี๋ยวไม่ใช่ว่าโอ้โหตายเลย

เดี๋ยวมีไลน์เข้ามาอะไรนะคะพี่เบิร์ตอยากได้

ไม่แต่ทุกวันนี้ไม่อยากจะคุยนะ
ที่เข้าเข้ามา ใช้ไม่หมด เป็นยังไงฮะ